เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเรารักใครชอบใครเนี่ยมันต้องมีตัวช่วย
ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา

พร้อมค่ะ ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันฉาย
ใครเห็นก็ทนไม่ได้คิดถึงรำพึงแค่เพียงหน้าฉัน
ข้าวอยู่ในคอก็ต้องลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน
ให้เธอรักแต่เพียงแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ
ขอต้อนรับน้องเป่าเป้าวลี
ตกหลุมรักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมดหัวใจ
ใจมันหวั่นไหวทุกครั้งที่เธอมองมา
หากบุญมี และวาสนานำพา
ขอเนื้อทองให้เธอจงหัน
มองมา
โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่าได้ แล
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉาย
ชายเห็นก็ทนไม่ได้
รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉัน
ข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืน
โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออยากได้ แล
ให้ฉันงามดังนางบุษบาดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉาย
ชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้า
ฉัน ข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืน
ให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน
โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉาย
ชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียง
น้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลื
นให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน
โอมจงรักและมีแค่ฉัน
ยได้เปลี่ยนใจ
โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ
ขอต้อนรับน้อง ต้อนรับน้องเปาเปาวลี สวัสดีค่ะ ทานโทษนะคะคุณผู้ชมทานโทษพี่แจ

จริง คือฟังแล้วหลงแบบมันต้องมนต์เหมือนโดนสะกดจริง
การกลับมาครั้งนี้ของน้องเปล่าคือสวยสะกดจริง
เพลงเมื่อสักครู่จบไปคือพ่อเนื้อทอง
ร่ายคาถาให้ใครรักคะลูกค้า

โอ้ยหลงไม่ไหวแล้ว
ที่มาที่ไปของเพลงนี้พ่อเนื้อทองได้มนต์คาถานี้แต่ใดมาคะน้องเป่า
ได้มาจากน้องการทัศนะค่ะ อ๋อเหรอ

ใช่ค่ะน้องแบ่งมาให้
ค่ะก็เป็นเอ่อเป็นภาคต่อละกันเนาะของผู้หญิงนะคะ
เพลงนี้หนูก็ได้จีบน้องการทัศนะมาแต่งให้
รู้จักกันทางรายการรายการหนึ่งค่ะ
แล้วก็เห็นน้องแต่งเพลงได้ด้วย
แล้วก็เพลงคาถาคุณแผนก็ด่งดังเนาะ
เราก็เลยมีไอเดียว่าอยากให้ผู้หญิงของเรา
ร่ายมนต์เสน่ห์ใส่ผู้ชายบ้าง
ชัดเจนว่าเพลงนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ร้องได้เปล่งเสียงออกไป

ใช่ที่จริงใช้ได้ทั้งชายหญิงแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
นิดนึงมัดใจชายคนที่บ้านหรือยัง

สามีว่าไงฟังเพลงแล้วหลงเลยป่ะเอิร์ธน่ะเอิร์ธ

แซวยอก คาดหวังไหมว่าเพลงนี้เรามันจะต้องแบบโด่งดังขนาดไหน
ยอดวิวเท่าไหร่ยังไง
คือไม่ได้คาดหวังเรื่องยอดวิวหรืออะไรแต่แค่แบบเราได้ทำงานสิ่งที่เราชอบเรารัก
แล้วก็เพลงนี้ถือว่าได้ให้เห็นแบบว่าความเป็นไทยค่ะ
คืออันนี้หนูตั้งใจทำงานมาก แล้วก็อยากให้แฟนๆได้ได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็เนื้อหาดีๆ แบบนี้ค่ะ
อีกหนึ่งอย่างสะดุดตามากพี่แจ๊คตั้งแต่น้องเดินเข้ามาแล้วเสื้อผ้าหน้าผมอุ้ยอย่างกระหลุดมาจากนางในวรรณคดีไทยน้องเปาเป็นยังไงคะ
เหมือนเป็นภาคต่อของวรรณคดีสีชมพูเหมือนกันนะคะ
ครั้งที่แล้วก็คือแสดงความเป็นไทยทั้งดนตรีทั้งเนื้อร้องเกี่ยวกับนางในวรรณคดีค่ะ
แล้วครั้งนี้หนูก็ตั้งใจค่ะเพราะว่าอยากให้เห็นปาวลีทุกครั้งแต่ละซิงเกิลเนี่ยก็อยากให้เห็นความเป็นไทยนำเสนอ
ไม่ว่าจะเป็นดนตรีเนื้อหาหรือว่าการแต่งกายค่ะ สวย มาก อืมอะ
พูดถึงเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมไม่มูไม่เชื่อนะ
ฟังด้วยถวายเสียงให้แม่ฟังด้วยใช่ค่ะ

แล้วก็ได้มีโอกาสไปฝากเพลงใหม่กับแม่ทุกครั้งที่มีผลงานใหม่ค่ะ
หนูก็จะไปทำบุญแล้วก็ไปอย่างถ้าเกิดมีเพลงก็ไปร้องเพลงให้แม่พึ่งฟัง
มันได้ความอิ่มเอิบใจเนาะ ใช่ค่ะ
เพลงนี้น้องเปล่ามีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้าง
นอกจากที่น้องไปจีบน้องการมาให้แต่งเพลงให้เราแล้วเนี่ย
ที่จริงเกือบทุกอย่างเลยทุกอย่างในเพลงนี้
หนูจะมีส่วนร่วมหมดเลยทั้งใน เอ็ม วี ด้วยนะคะ
ว่าเราอยากได้แนวไหนก็มาคุยกับน้องเฟยที่เป็นผู้กำกับค่ะ
ก็มีความเป็นเราด้วยแล้วก็มีการเรื่องการร้องเพลงค่ะ
ได้อาจารย์เอ็มนานนท์ค่ะซึ่งซึ่งข้ามฝั่งไปทางอินดี้อีสานเป็น
อาจารย์เป็นคนทำดนตรีเราก็มีการแบบดีไซน์การร้องของเราเองด้วยค่ะ
วีก็เลยดูเก๋แล้วก็มีความเป็นน้องเปล่าปาวลีอยู่ในนั้นด้วยเนาะ
เห็นว่าไปไหว้หลวงพ่อกลวยมาด้วยอันนี้จริงป่ะคะ

เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ไปไหว้วัดหลวงพ่อกลวยนะคะ
ก็ไปนั่นแหละฝากฝั่งเพลง
ยังไม่ได้มีโอกาสค่ะแต่แค่แบบไปกราบท่านแล้วก็เหมือนกับว่า
น้องการธนะก็ก็มีเขาเรียกอะไรมีคาถา มีอะไรเกี่ยวกับเอ่อคาถาคุณแผนของหลวงพ่อกลวยด้วย
ซึ่งเพลงนี้มันก็เป็นการไล่ไล่มนต์ไล่คาถาก็เลยไปไหว้หลวงพ่อกลวยด้วย

มูก็บ่อยขอพรก็บ่อย
ตัวเลขเคยมีขอติดไม้ติดมือกลับมาไหมนะ

แล้วยังไงถูก ไหมงวด ที่ผ่าน มายังไงบ้าง เราได้มา ไหมงวดเนี้ย

ไม่เป็นไรเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเลิกนี้คุณผู้ชม
เพราะว่าเกี่ยวกับวันปล่อยเพลงด้วย
เลิกดีวันที่ สิบสอง เดือน หนึ่ง ปี สองพันห้า

พร้อมกันเลยยังไงครับมีความเชื่อไงบ้างเอ่ย
ที่จริงไม่ใช่สายมูเลยนะคะไม่ค่อยไปมูที่ไหนด้วย
แต่ว่าก็ดูปฏิทินแล้วกัน

อ๋อเปิดเอาเองแบบ เอาฤกษ์สะดวก เรา ใช่ดู ฤกษ์

เขาบอกว่า สิบสอง เนี่ยคือวันมหามงคล

ก็เลยแบบว่าโอเคเปิดมกรามา
แล้ววันที่สิบสองเนี่ยเป็นวันมหาเลิกมหาชัย
ก็เลยเลือกวันนี้ค่ะปล่อยเพลงด้วย
ลงเสาเข็มด้วยเลย สิ่งดี
กำลังจะเข้ามาแล้วเพราะเราลงเสาเข็มไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เราอยากจะถามเรื่องเบบีหน่อยถามมาหลาย
เจอทุกทีถามทุกที ปีกระต่ายปีนี้ แต่งงานมาพักใหญ่แล้ว
ยังไงนะ จะมาไหมเบบียังไงดีลูก เมื่อสักครู่นี้มีพี่บอกว่า
สงสัยเขาเลือกปีหรือเปล่า เออมาปีกระต่ายหรือเปล่าน่ารักด้วย
ก็พยายามอยู่ค่ะ แล้วก็ทำงานไปด้วยรอน้องไปด้วย
ไม่ได้แบบปิดกั้นอะไรค่ะ มีขออะไรเป็นพิเศษไหมคะ?
ไปขอเกี่ยวกับน้องเนี่ยมีบ้างไหม ก็ที่จริง ตอนนี้ก็ขอขอเรื่องเพลงก่อน
เรื่องน้องก็คือตามธรรมชาติเลย อยากได้ลูกสาวลูกชายน้องเป่า อืม
มาสองเลยดีกว่า ฝาแฝดแบบนี้เหรอฝาแฝดเหรอ จะได้มาทีเดียวค่ะ
แล้วทางปากกิ๊กล่ะปากกิ๊กพ่อคุณเอิร์ทเนี่ยว่าไงบ้าง?
คุณพ่อรอนานแล้ว ตอนนี้น่าจะยังไงก็ได้ รอนานแล้ว ยังไงก็ได้

ปังจริงนะคะให้สอนพี่แจ๊กกะลีนหน่อยค่ะ ได้ค่ะ
ช่วยพี่หน่อยได้ไหมในฐานะที่รู้จักกันมานาน
ขอคาถาที่ให้ข้าวติดคอ

สอนพี่หน่อยถือว่าทำบุญแล้วกัน
อยากบอกว่าใครฟังเพลงนี้ยิ่งฟังยิ่งสวยยิ่งฟังยิ่งรวยเสน่ห์
ฉันแหละเอออะพร้อมแล้วพร้อมเลยเริ่ม โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
หญิงสาวนับร้อยนับพันทยา ได้ แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงอืม
ตาสุขใสดังจันชาย ชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงแค่ฉัน
ข้าวอยู่ในต้องเลื้อยด้วยค่ะ ข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืน
แล้วติดคอแล้วมั้ง ให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ
พอน้องเปาร้องเพลงนี้แล้วกล้องตัดภาพมาที่พี่แจ๊คคือทนไม่ไหวจริงๆทนไม่ไหวจริงๆ

ไม่แต่ว่าอุ้ยอึ้งมากเลยอะเป่าร้องเพลงเพราะมากเลย
เพราะมากแต่ตอนกล้องตัดเข้าหน้าพี่แจ๊กกะลีนเราก็อึ้งตกใจมากเหมือนกันแม่

สุดท้ายแล้วนิดนึงเดี๋ยวให้น้องเปล่าฝากผลงานกันหน่อยมีงานพงงานเพลงงานอะไรบ้างฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ฝากผลงานเพลงใหม่ของเปาด้วยนะคะ
พ่อเนื้อทองค่ะอยากให้ทุกคนมาร่ายมนต์เสน่ห์ด้วยกันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้แฟนๆ เริ่มมาเล่นกันแล้ว
TikTok ค่ะ ก็มีหลายคำหลายประโยคที่สามารถแยกเล่นได้แบบหลายวาระเลย
ใกล้จะวันวาเลนไทยก็รีบเอาไปเล่นกันนะคะ
จะได้ทันใช้ไง ใช่ค่ะ
รายคาถาแบบนี้แล้วขอให้รักให้หลงตลอดกาลนาน
ขอบคุณน้องเปาเปาวลีค่ะ